แต่ถ้าวันไหนอยากทานน้ำเงี้ยวเป็นมื้อเย็นแล้วก็

นี่จึงเป็นที่มาให้สาวสวยสุดเซ็กซี่

ทานแล้วหายง่วงกันไปเลย
อะไม่เมาท์มอยให้เสียเวลากันดีกว่าค่ะ
ไปเจอเจ้าของร้านน้ำเงี้ยวรอบดึกกันเลย
สวัสดีครับน้องรถจี๊ดนะครับ
ผมนี่เขาบอกว่าร้านน้ำเงี้ยวนะเนี่ยเป็นร้านที่ดังมากของเชียงราย

เรื่องหลักๆเลยนะคะพี่น็อตก็คือ
พอเราทำได้สักพักนึงเนี่ย อืม

อีกอย่างหนึ่งหลักๆเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่อยากให้กลับไปเรียนให้จบ

ไอ้ที่มันโด่งดังในโลกโซเชียลนี่มันเริ่มต้นเมื่อไหร่
เริ่มต้นเมื่อประมาณเดือนที่แล้วค่ะ
แล้วก็เรื่องของเรื่องคือคุณแม่ของเพื่อน
เขาเป็นนักข่าวแล้วก็เขากรุณามาทำข่าวให้

จริงเนี่ยวันนั้นเนี่ยเราคิดกันอยู่ว่าเราจะขายอะไรดี
แล้วจิ๊บก็เลยคิดว่าน้ำเงี้ยวเนี่ยมันเป็นอาหารอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงราย
ก็เลยเปิดดูยูทูปดูได้ประมาณสามคลิปค่ะพี่น็อตเราก็แบบว่าเฮ้ย
เราควรจะเอาตรงนี้มานะเอาของตรงนี้มานะแล้วก็คิดเองอีกนิดหน่อย
ก็เลยกลายเป็นสูตรเฉพาะของเราเลยใช่
น้ำเงี้ยวนะทำไมน้ำเงี้ยวนะเออถามก่อน
ก็เวลามาเช็คอินใช่ไหมคะพี่น็อตแบบว่ามากินน้ำเงี้ยวนะนี่
สมมุติว่าเราเช็คอินใช่ไหมบอกว่าเช็คอินก็มากินน้ำเงี้ยวนะนี้เลยเป็นชื่อของมันเลย
จะได้เป็นชื่อเฉพาะเลยเวลาคนเวลาคนเวลาคนเขาเช็คอินอะไรเขาบอกว่า
วันนี้มากินน้ำเงี้ยวนะใช่

เอามาดูส่วนผสมในการทำน้ำเงี้ยวบ้างนะฮะอันนี้อะไรเอ่ย
ถั่วเน่าค่ะ ใช่ค่ะพี่น็อตลองดมดู เนี่ยถั่วเน่าเหรอ อืม
เหม็นจริงด้วยอะ อันนี้เราจะต้องเอาไปผิงกับไฟก่อนเสร็จแล้วให้มันกรอบแล้วค่อยถึงเอามาโขลก
ให้มันเป็นแบบนี้ ใช่แล้วก็เอาไปใส่ตอนที่เราผัดพริกพริกแกง อ๋อโขกมาเป็นแบบนี้
อันนี้แหละจ๊ะ น้ำพริกน้ำเงี้ยว อันนี้คือน้ำพริกน้ำเงี้ยวค่ะ ใช่
เด็ดน้ำเงี้ยวแสนอร่อยนี้ก็ต้องมาจากน้ำพริกน้ำเงี้ยวนี่แหละค่ะ เพราะถ้าไม่สดใหม่กลิ่นไม่หอมแล้ว
ปรุงยังไงยังไงก็ไม่อร่อย ซึ่งคุณจิ๊บแม่ค้าคนสวยของเราถึงขนาดลงพื้นที่หาน้ำพริกน้ำเงี้ยว เพื่อให้ได้รสชาติที่เผ็ดจัดจ้านด้วยตัวเองเลยทีเดียวค่ะ
และเมื่อได้น้ำพริกที่ถูกใจแล้วก็นำไปผัดโดยต้องควบคุมไฟให้อยู่ระดับปานกลาง
แล้วผัดจนพริกแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมจากนั้นนะคะใส่มะเขือเทศลงไปแล้วผัดจนสุก
ซึ่งแตกต่างจากร้านอื่นที่นำมะเขือเทศไปต้ม โดยเคล็ดไม่ลับที่ร้านเขาบอกว่าจะทำให้มะเขือเทศเนี่ย
ซับน้ำพริกแกงเข้าไปแล้วก็ช่วยดับกลิ่นเหม็นเขียวของมะเขือเทศมากกว่าการต้มนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เลิฟมะเขือเทศก็ทานได้สบาย
แต่ขั้นตอนยังไม่จบนะจ๊ะขั้นตอนต่อไปค่อยค่อยเติมน้ำเปล่า
ทีละนิดสลับกับการผัดทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนมะเขือเทศสุก
แล้วใส่ถั่วเน่าบดละเอียดลงไปผัดเป็นการปิดท้าย

ใส่ลงไปในน้ำซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวมามากกว่าสองชั่วโมง
เท่านี้เนี่ยก็จะได้น้ำเงี้ยวสูตรเด็ดของที่ร้านน้ำเงี้ยวนะแห่งนี้แล้วล่ะค่ะ

น้ำเงี้ยวนะเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างอะไรบ้างเอ่ยไหนบอกพี่ซิ
จุดเด่นของจิ๊บเนี่ยนะคะก็จะเป็นหมูหมูบดเลยค่ะ

ถึงจะใส่ไม่ได้แบบว่าบดแล้วก็ใส่เลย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

ตอนนี้นะครับก็พร้อมที่จะชิมน้ำเงี้ยวนะแล้วที่รวบรวมเขาเรียกว่าจุดเด่นของน้ำเงี้ยวแต่ละที่เนี่ยมาเป็นของเราเองนะฮะมี
ของเราเองก็เริ่มชิมเลยเนอะเราจะต้องปรุงยังไงเนี่ย ไม่ต้องปรุงก็อร่อยอยู่แล้ว อ่าเดี๋ยวลอง ไม่ต้องปรุงก็อร่อยค่ะพี่น็อต ใช่

ใช่ค่ะ อ่า

รสชาติอันนี้จะโดดออกมาคือจะจัดจ้านกว่าที่อื่น
อันนี้ถือว่าเผ็ดเลยล่ะเป็นน้ำเงี้ยวที่เผ็ดเลยแล้วก็จัดจ้านเลยเหมือนเจ้าของร้านเลยเนอะ
ใช่ค่ะ ร้อนแรงเหมือนเจ้าของร้านน้ำเงี้ยวนะครับที่นี่นะครับผม
จากนางแบบมาเป็นแม่ค้าเนี่ยมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยนะ
ใช่ค่ะแตกต่าง มันตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างอะกับการค้าขายกับการถ่ายแบบมันมันความรู้สึกของเรามันแตกต่างยังไงแล้วชอบยังไงมากกัน
จริงๆถ่ายแบบถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะพี่น็อต แบบว่าเราแบบวัน อืม
เวลา inner ไม่มาเราก็จะโดนตากล้องด่าละ ใช่ต้องปั้นหน้าตาก็ไม่ได้ อารมณ์ก็ไม่ได้ก็โดนอันนี้ก็เหนื่อย ต้องปั้นหน้า
แต่ถามว่าเป็นแม่ค้าก็เหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ เพราะว่าต้องมานั่งล้างจานเองจ่ายตลาดเอง อืม ทำเองหมดเลยเหร
เมื่อก่อนหนูทำเองหมดหมดค่ะเพิ่งจะมาจ้างก็ตอนเมื่อดังดัง ใช่ใช่ ใช่ทำเองไม่ไหวแล้ว เริ่มเริ่มขายดีแล้ว มันทำเองไม่ไหวแล้วนะ ก็เลยต้องจ้าง
แต่มันมันสบายใจอะพี่ มันไม่ต้องแบบไปอันนี้แข่งหรือว่าอะไรกับใครมากแบบ เราทำด้วยตัวของเราเอง อืม
เรารู้สึกสบายใจสบายใจมากที่สุดคือตอนนับตังค์นี่แหละ อ๋อ ตอนนี้เรียนจบหรือยัง
อ่าใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ ก็คืออ๋อเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วย ทุกวันนี้เลย จำเป็นต้องเปิดตอนกลางคืนถูกต้องไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าพี่น็อตสังเกตเนี่ย เชียงรายเนี่ยจะมีน้ำเงี้ยวแต่ส่วนมากเนี่ยจะมีแต่ตอนกลางวัน ถ้าใครอยากกินน้ำเงี้ยวตอนกลางคืนเนี่ยมันจะหากินได้ยากละ อืม อืม ครับ อืม
แล้วหนูก็เลยแบบว่าอยากให้มันฉีกออกจากคนอื่นนิดนึงให้มัน แบบแปลกไปนิดนึงก็คือขายตอนกลางคืน เริ่มขายที่หนึ่งทุ่มสมมติว่าใครเลิกงานเสร็จอยากอยากเข้ามาทานน้ำ เงี้ยวก็มาทานที่ร้านหนูได้ค่ะ อืม อืม อืม อืม
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง ตอนนี้ร้านเปิดหนึ่งทุ่มปิดประมาณตีสาม ค่ะ ปิด ตีสามนะแล้วนี่ก็เห็นว่าจะขยายร้านอีกมีเปิด สาขาสองอีก ที่ไหนอะ ใช่ ใช่ค่ะ
เอ่อสาขาสองเนี่ยจะเปิดตอนกลางวันนะคะพี่น็อต นี่เธอเพิ่งเปิดร้านมาได้ห้าเดือนเธอมีสาขาสองแล้วเหรอ แสดงว่าขายดีมากเลยดิ ตอนกลางคืนมีคนมาทานเยอะเลยเหรอ ใช่ ดีมากค่ะพี่น็อตดีมาก เยอะค่ะช่วงที่ช่วงที่จะขายดีที่สุดคือช่วงที่ประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งคนจะแบบเข้ามาแน่นเลย อยู่ร้านเองทุกวันค่ะ แล้วแล้วจิ๊บอยู่ร้านเองทุกวันด้วยอะฝากเชิญชวนคุณผู้ชมรายการแล้วกันว่าใครมาเที่ยวเชียงราย

โปรดติดตามตอนต่อไป